ก็เป็นประวัติการอีกเหมือนกันค่าเงินบาทคุณผู้ชมคะในรอบ สิบ เดือนปรากฏว่าวันนี้เนี่ยอ่อนค่าลงไปแตะ สามสิบเจ็ด บาทนะคะ ก็มีคำถามเลยค่ะ เพราะว่า
พอค่าเงินบาทอ่อนค่าลงไปแบบนี้กระทบอะไรบ้างนะคะซึ่งแน่นอนราคาน้ำมันส่งผลกระทบแน่นอนแต่ข้อดีก็มีด้วยเช่นกันนะคะอันนี้คือสถานการณ์ค่าเงินบาทซึ่งอยู่ในภาวะอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องค่ะตอนนี้ตัวเลขอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดศูนย์หก ต่อเอ่อ สามสิบเจ็ดบาทหกสตางค์ต่อดอลลาร์นะคะสาเหตุหลักๆมาจากการที่เฟดกำลังสู้กับเงินเฟ้อ

ว่ายังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง แต่น้ำมันสิคะ ตอนนี้คนเติมน้ำมันเนี่ย อาจจะต้อง อาจจะต้องแบบปาดเหงื่อนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้ำมันขึ้นแน่ๆ โดนผลกระทบแน่นะคะ เพราะว่าเราก็ใช้น้ำมันเยอะด้วยนะคะ ซึ่งไปถามนายกเนี่ยนายกก็บอกโอ้นี่ปัญหาใหญ่เลยแหละ ปัญหาใหญ่จริง ๆ แต่ว่าจะต้องหาพลังงานทดแทน แล้วครับแพงครับ ก็ต้องวางแผนแก้ปัญหาระยะ
ครับนะ ฮะ นะ ทำไงดีช่วงนี้ต้องประหยัดน้ำมันกันนิดนึง หรือยังไง สามสิบเจ็ดบาทแล้วนะต่อหนึ่งดอลลาร์นะฮะคือคือคนที่นำเข้าสินค้าเนี่ยน่าจะหนักด้วยนะฮะจากผลกระทบจากการที่เงินบาทไทยอ่อนค่าในระดับนี้นะฮะค่ะ